ขอแสดงความยินดีด้วยกับครอบครัวของพี่มิกแล้วก็พี่เบ้นพรชิตานะคะ
น้องปริมจะได้เป็นพี่สาวแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณเบ้นตั้งคันค่ะ
เป็นท้องที่สองแล้วนั่นเองนะจ๊ะทั้งคู่เนี่ยอวดที่ตั้งคันค่ะ
ลงในโซเชียลมีเดียที่ตรวจคันนะคะเป็นการยืนยันว่าน้ำยาพี่มิกออกฤทธิ์แล้วนะคะ
แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้องปริมก็อยู่ในวัยที่กำลังสนแล้วก็ น่ารักด้วยนะคะเพ่ ราะว่าขวบกว่าๆแล้วเดี๋ยวเดือนมิถุนายนนี้น้องปริมก็จะอายุครบสองขวบ ใช
คือถือว่าน้ำยาบ้านนี้ก็ไวกันดีเหมือนกันเพราะว่าเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
มีการพูดคุยกันอยู่กับพี่ๆนักข่าวบอกว่าจะเปิดอู่อีกครั้งนะคะ ก็เนี่ยก็ติดเลยไวมากนะคะดีใจ ด้วยนะคะกับครอบครัว นี้นะคะ จ้ะ อืมค่ะ